นี่นะคะทีมข่าวของเราเกาะติดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะแน่นอนค่ะที่คุณผู้ชมจะได้ติดตามกับเราบรรยากาศการลงพื้นที่หาเสียง ของผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งแต่ละท่านนะคะ ครับ
แต่ว่าวันนี้มีประเด็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง
ในส่วนของผู้ว่ากอทมและในส่วนของสกนะคะ
ผู้ว่ากอทมเนี่ยมีคนสมัครที่ขาดคุณสมบัติไปคนหนึ่งส่วนสกเนี่ยสามคนนะคะ
ผู้สมัครผู้ว่ากรทมที่ถูกตัดสิทธิ์ไปหนึ่งรายก็คือคุณไกรเดชบุญนาคผู้สมัครหมายเลขสิบเก้า
เนื่องจากตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชน
นี่นะคะก็ยื่นจดแจ้งไปเมื่อปีสี่หก
ส่วนอีกสามท่านก็เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพเขตดุสิตพญาไทและบางนานะคะ
คือคุณไกรเดชบอกว่าเดี๋ยวจะยื่นอุทธรณ์เพราะว่ากิจการอันนี้ได้แจ้งเลิกกิจการมาเป็นสิบปีแล้ว
ผู้ว่ากรทมนี่สมัคร สามสิบเอ็ด คน ถ้าตัดอย่างนี้ก็จะเหลือ
เหลือสามสิบค่ะแต่รอดูก่อนนะคะว่ายื่นอุทธรณ์แล้วจะเป็นยังไงในส่วนของคุณไกรเดช
ทีนี้ค่ะคุณโดโดยุทธพิชัยชันเลขาจำได้ใช่ไหมคะ
ดารานักแสดงชื่อดังเป็นผู้สมัครสอกรเขตวัฒนา

ใช่ค่ะนำหลักฐานเป็นภาพป้ายหาเสียงที่ถูกทำลายไปแจ้งความที่สนทองหล่อ
โดยเฉพาะเส้นสุขุมวิทย์ไปจนถึงแถวอโศกอะค่ะ ครับ
อยากให้ตำรวจตรวจสอบดูภาพจากกล้องวงจรปิดให้หน่อย

คุณโดโดนี่ลงสอกรในทีมรักกรุงเทพของพลตำรวจเอกอัศวิน
ใช่ค่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นต้องมีกล้องวงจรปิดนะ
พื้นที่กลางเมืองขนาดนั้นครับทองหล่ออโศกเพชรบุรีอย่างนี้นะคะ
ส่วนบรรยากาศการหาเสียงนะคะก็ลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่อง
ยกตัวอย่างบางท่านนะคะดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
ผู้สมัครผู้ว่ากรทมเบอร์สี่ประชาธิปัตย์
ลงพื้นที่ไปประเวทไปเล่นฟุตบอล
ไปเตะฟุตบอลนะเตะบอลกับเยาวชนค่ะ
สนามฟุตซอลข้างสำนักงานเขตสวนหลวงนะคะ ครับ
ที่ไปเตะฟุตบอลกับเด็กก็เพราะว่าเสนอนโยบายพัฒนากีฬา
แนวคิดก็คือให้โรงเรียนของกรทมมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน
เปิดสนามกีฬาของโรงเรียนให้ประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ
คุณชัดชาติ สิทธิพันธ์นะครับวันนี้นะครับ
ผู้สมัครหมายเลขแปดอิสระนะฮะไปรดน้ำขอพรเจ้าวาดวัดสามัคคีธรรม
เขตวังทองหลางไปพบกับตัวแทนชุมชนที่นั่นด้วย
แล้วก็เปลี่ยนเสื้อลายดอกให้เข้ากับเทศกาลสงครานปีใหม่ไทยเลย
นี่ฮะเดินหาเสียงแถวตลาดเตาปูน
แล้วก็ไปรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุประจำลานกีฬาประชานุกูลเขตบางซื่อด้วย
นี่ครับโอ้โหนี่
นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีนะครับผู้สมัครจากพรรคไทยสร้างไทยหมายเลข
ตอนนี้ได้ออกมานำเสนอนโยบายปลดล็อกกฎหมายและใบอนุญาตที่เป็นอุปสรรคขวางการทำมาหากินของคนกรุงเทพนะฮะ
ขณะที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลขหกนะครับ
นี่เป็นช่วงเย็นนะครับทุกผู้ชมครับที่ไปหาเสียงกับประชาชนหลังเลิกงาน ที่ตลาดบ้านเรือนไทยเขตบางนาก็ไปกับผู้สมัครสกด้วย
นี่นะฮะ บอกว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยจะปรับปรุงพื้นที่กรุงเทพเพื่อเตรียมรับนักท่องเที่ยว
พลตำรวจเอกอัศวินบอกว่าที่ผ่านมาก็ได้พัฒนาคูคลองถนนทางเท้าเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาใหม่หลังสถานการณ์โควิดเอาไว้แล้ว
ตอนนี้ต้องการที่จะทวงคืนการท่องเที่ยวที่เคยได้รับรางวัลสามปีซ้อนกลับมาให้ได้
แพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เพื่อตรวจสุขภาพเชิงรุกฟรี ณสถานพยาบาลกทมให้กับกลุ่มเยาวชนคนทำงานและผู้สูงอายุ ค่ะ
คนนะ ถ้าเรื่องตัดสิทธิ์ถ้าเกิดตัดไปก็เหลือสามสิบ
โอ้โหเราก็ทยอยออกวันละเนี่ยนะฮะเท่าที่จะเป็นไปได้ก็แล้วกัน